ใครก็ตามที่กำลังติดตามอาการป่วยของ
อาแสงสุรีรุ่งโรธ

หิ้วกระเป๋า เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า อ่าดีมาก

นี่คือผลงานของอาแสงสุรีนะครับ

เชอรี่เนี่ยอยู่กับบันเทิงไทยรัฐมา
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเฝ้าติดตามข่าว

ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าชุบชีวิตอาแสงสุรีเลย

พี่ท็อปพี่ไทยไปช่วยเนี่ยจนมีดวงตาใหม่ขึ้นมา
มีบ้านใหม่มีชีวิตใหม่

แจ็คกะลีนไปซื้อทุเรียน
ยังได้ทานทุเรียนของอาแสงสุรีอยู่เลยใช่
แล้วเรานี่ยังจำได้เลยนะตอนที่รายงานข่าวเนี่ย
อาบอกว่าไม่ได้ขอบริจาค ค่ะ
อยากให้ทุกคนมาเป็นลูกค้า

เราได้รับข่าวจากภรรยาของคุณอาแสงสุรีว่า
คุณอาติดเชื้อโควิด เชื้อลงปอด อืม
แล้วอาเนี่ยมีโรคประจำตัวหลายอย่างมาก

ขณะก่อนหน้านั้นเนี่ยผล ผลยังไม่ออกว่าเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยค่ะ อา

พี่ไทยเอกพันธ์ไปเยี่ยมอาถึงเตียง

คือตอนนั้นแพทย์บอกว่าชีพจรหยุดเต้นไปแล้ว
พอพี่ไทยไปถึงอารู้สึกตัว

พี่ท็อปพี่ไทยและครอบครัวเนี่ยล่าสุดก็กักตัวด่วน

ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณอาเนี่ยจะไม่ยื้อ
อยากให้คุณอาเจ็บป่วยน้อยที่สุด
ตอนนี้ทุกคนทำใจได้แล้วเรามีเสียงสัมภาษณ์มาเชิญครับ
ทำใจกันไหมคะเนี่ยญาติพี่น้อง
ทำใจฮะทำใจแล้วเพราะว่าหมอเขาก็ถามพี่นะ
มันมีมันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา

หัวใจอาจจะหยุดเต้นหรือว่าอ่อนแรงลง
จะให้คุณหมอเนี่ยปั๊มปั๊มชีพจรขึ้นมาไหม

อยากให้คุณอาเข้าไปแบบโดยที่ไม่ต้องทรมาน
ปั๊มหัวใจขึ้นมาเนี่ยกระดูกอาจจะหักได้
จริง ๆ เมื่อกี้เนี่ยที่พี่ก๊อฟเล่าเนี่ยมีปาฏิหาริย์ตลอดเวลา
ยังไงก็ตามบันเทิงไทยรัฐส่งกำลังใจ
เป็นกำลังใจกับครอบครัวคุณอาด้วยนะคะคุณผู้ชม